ท่านผู้ชมครับจับได้แล้วนะครับคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ
เสียรับซื้อผลไม้วัยหกสิบห้าปียิงภรรยาวัยสามสิบสามปีเสียชีวิต
อ้างว่าหึงหวงนะตำรวจกองปราบจับได้นะครับ
ก่อเหตุที่นครศรีธรรมราชหนีไปอยู่นู่นปลาจีนบุรี
นี่ครับนี่เป็นภาพที่ตำรวจกองปราบเนี่ย คุมตัวมาที่กองบังคับการกองปราบปรามก่อนนะ
ตำรวจกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษหรือว่าคอมมานโดคุมตัวมานะครับ
ผู้ต้องหานี่ฮะคนนี้นะฮะ ชื่อว่านายชัยมงคลรอดพลอย
ชื่อเล่นชื่อตุ้มอายุหกสิบห้าปีนะครับที่ยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยฮะ
ใส่แมสสีฟ้าเนี่ยนะครับ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
หลังจากใช้ปืนยิงนางสุริการที่เป็นภรรยาวัยสามสิบสามปี
เสียชีวิตที่บ้านพักในพื้นที่หมู่ห้าตะบนบ้านเกาะอำเภอพรมคีรี
ตำรวจกองปราบเนี่ยไปจับได้ที่ร้านค้าเป็นร้านขายของชำริมถนนสุวรรณสอนตะบนไม้เข็ด
อำเภอเมืองจังหวัดปลาจีนบุรีหนีมานี่เลยนะครับปลาจีนเลยนะครับ
แล้วก็นำตัวไปตรวจค้นห้องเช่าที่ไปอาศัยอยู่ ยึดปืนที่ใช้ก่อเหตุได้หนึ่งกระบอกครับ
นี่เป็นจุดที่ไปตรวจค้นที่ห้องเช่านะฮะ ที่เขาหนีมาเช่าห้องอยู่ตรงนี้นะครับ ค่ะ
แล้วก็ได้ปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนลูกซองสั้นไม่มีทะเบียนมีกระสุนอีกหกนัด
ซ่อนอยู่ในกระเป๋าใบนี้นะครับเป็นกระเป๋าสัมภาระของเขาก็ยึดไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
นี่ฮะโอ้โห ร่ำรวยขนาดไหนนะ สุดท้ายต้องหนีหัวซุกหัวซุน นะคะ
เพราะไปฆ่าคนตายเนี่ยฆ่าภรรยาตัวเองนายชัยมงคลสารภาพอ้างว่าที่เขายิงภรรยาเนี่ย
เพราะหึงหวงก่อนก่อเหตุทะเลาะกันคือทะเลาะกันบ่อยจนภรรยาเนี่ยขอหย่าแล้วไล่เขาออกจากบ้าน
อันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะครับแล้วก็บอกว่าทั้งทั้งที่เขาเนี่ยเป็นคนสร้างบ้านให้กับภรรยาเนี่ย
สร้างให้ถึงสามหลัง สร้างโรงงานให้อีกหลังหนึ่ง ลงทุนให้ทำธุรกิจถึงสามสิบล้านบาท
พอทะเลาะกันก็ขอหย่าเขาไล่เขาออกจากบ้านพยายามขอคืนดีแล้วแต่ไม่สำเร็จ
รักมากทำใจไม่ได้ก็เลยขาดสติบันดาลโทษะ
วันที่ไปหาเขาในวันนั้นนะฮะที่ก่อเหตุเจ็ดตุลาคมก็เลยใช้ปืนเนี่ย ยิงจนเสียชีวิต
โดยเอาปืนเนี่ยซื้อมาจากคนรู้จักกันหลายปีแล้วทีแรกซื้อเอาไว้เพื่อป้องกันตัว
เป็นคำกล่าวอ้างในการสารภาพของผู้ต้องหานะครับผู้ตายก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา
เพราะเขาไม่มีสิทธิ์ชี้แจงแล้วนะครับพฤติกรรมของนายชัยมงคลนะครับ
ก็คือเมื่อตอนหนึ่งทุ่มเจ็ดตุลาคม ไปหาภรรยาที่บ้านพักนะครับ
แล้วก็ถามหา คนที่อยู่ในบ้านว่าเอ๊ะอยู่ที่ไหนภรรยาเขาชื่อปาล์มนะฮะชื่อเล่นนะครับ
พอรู้ว่าอยู่จุดหลังบ้านกำลังล้างจานอยู่ก็เลยเดินไปหานะครับ
พอเดินไปหาใช้ปืนจ่อยิงเข้าใบหน้าหนึ่งนัดนะครับตอนยืนล้างจานอยู่หลังบ้าน
แล้วยังยิงซ้ำอีกหนึ่งนัดตอนที่นางสุริการเนี่ยเขาล้มลงนะครับทำให้เสียชีวิตคาที่ค่ะ
นายชัยมงคลแต่งงานกับนางสุริการผู้ตายนะครับอยู่กินกันมาสิบปีได้นะครับ
โดยลงทุนเปิดแผงรับซื้อผลไม้ในพื้นที่อำเภอพรมคีรีกับอำเภอนพิตำที่นครศรีธรรมราช
จนทั้งคู่ก็ร่ำรวยมีฐานะดีแต่ระยะหลังก็เริ่มมีปัญหาเศรษฐกิจบ้าง
เริ่มมีหนี้สินบ้างแล้วก็เริ่มมีปากเสียงกันบ่อยครั้งนะครับ
ซึ่งสืบเนื่องเป็นหลักเนี่ยก็มาจากความหึงหวงของผู้ต้องหาด้วย
เนื่องจากอายุเยอะกว่าภรรยาเยอะนะฮะหนึ่งเดือนก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายเนี่ยได้ขอหย่านะครับกับผู้ต้องหาก็เลยทะเลาะกันรุนแรงอีกครั้ง
แล้วผู้ต้องหาก็ออกจากบ้านไปแล้วก็หวนกลับมาที่บ้านเมื่อเจ็ดตุลาคม
ก็มายิงเขาเสียชีวิตหลังก่อเหตุนายชัยมงคลบอกว่าขับรถออกจาก
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ไปนู่นนะฮะเข้าไปทางถนนเพชรเกษม
พักโรงแรมแถวนั้นคืนนึงจอดรถทิ้งไว้นะครับแล้วนั่งรถตู้ต่อนะ
แล้วไปต่อรถบขศเข้ากรุงเทพมาพักที่บ้านอยู่แถวบางกอกใหญ่
เก็บข้าวของเก็บทรัพย์สิน แล้วขับรถต่อไปปราจีนบุรีนะฮะ
ไปที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งเนื่องจากก่อนหน้านี้หกวันเนี่ย
นายชัยมงคลเอารถสปอร์ตเนี่ยมาซ่อมไว้ที่อู่นี้
พอรถซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยขายเพื่อเอาเงิน
แล้วตั้งใจว่าจะหนีไปอยู่นู่นเลยฮะจะไปสะแก้วแล้วจะหนี
ออกตามเส้นทางธรรมชาติออกนอกประเทศไปเลย ค่ะ แต่ถูกจับได้ก่อนที่ปราจีนบุรี
เบื้องต้นนะคะหลังการสอบสวนเนี่ยค่ะที่กองบังคับการปราบปรามที่กรุงเทพก็ได้มีการส่งตัวผู้ต้องหา
ก็เป็นพื้นที่เป็นเจ้าของคดีนะคะทีมข่าวก็ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิต
อำเภอพรมคิรีไปเจอกับนางอุทัยแม่ของนางสิริการนะคะ
คุณแม่ยังเศร้าอยู่นะคะคุณแม่บอกยังทำใจไม่ได้
เห็นหน้าทีมข่าวคุณแม่ร้องไห้เลยค่ะ
คือแม่เนี่ยเพิ่งกลับมาจากพิธีเก็บกระดูกลูกสาว
เมื่อวานนี้ครอบครัวเพิ่งจะทำพิธีชาปนกิจ
ก็คือแม่ใจสลายจริงนะคะ
ลูกสาวมาถูกสามียิงตายต่อหน้าต่อตาแบบนี้
ทำใจไม่ได้ไม่อโหสิกรรมด้วย
อยากจะให้ถูกสารตัดสินประหารชีวิตไปเลยสำหรับผู้ก่อเหตุ
ขอบคุณตำรวจที่ทำงานเร็วค่ะ
แม่บอกว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะแม่เนี่ยไปเคาะโลงศพลูกสาวบอกลูก
แล้วก็จุดทูบบอกสามีที่เสียชีวิตไปแล้ว
โดนบันดาลให้ตำรวจจับตัวนายชัยมงคลให้ได้ให้เร็วที่สุด
เมื่อวานตอนที่กำลังนำร่างลูกสาวขึ้นเมนตำรวจโทรบอกเลยนะคะ
ว่าจับได้แล้วจับนายชัยมงคลได้แล้ว
แม่บอกว่าถ้าเจอหน้าเนี่ยนะอยากจะถามนะคะ
ว่าฆ่าลูกสาวแม่ทำไมแล้วเนี่ยแม่จะอยู่ได้ยังไง
ทำไมก็โทรรายกับลูกของแม่ใช่ไหม
ไงก็ ยังไงก็ได้แต่ไม่ให้ประกัน
จุดทูปบอกพ่อด้วยว่าช่วยลูกด้วย
แม่ก็ยังคิดอยู่เลย น้องก็ยังเรียนอยู่เลย

เขาช่วยน้องปามาตั้งสามสิบล้าน

ส่วนน้าชายของผู้เสียชีวิตบอกว่า

อ้างว่ายิงหลานสาวเพราะระแวงเรื่องมือที่สามเนี่ยนะคะ

เพราะว่าทั้งคู่อยู่ด้วยกันเป็นสิบปี
หลานสาวก็ไม่เคยคุยกับใคร
ไม่ได้มีผู้ชายคนไหนมาติดพันธุ์
นายชัยมงคลต่างหากเป็นคนชวนทะเลาะ

หลานสาวขอหย่าจริงเพราะว่าเหนื่อยมาก
นายชัยมงคลไม่ช่วยทำงานหาเงินไปปลดหนี้
พอพูดเรื่องเลิกก็จะโดนด่าก็จะอารมณ์ขึ้นทะเลาะกันบ่อย
สินให้เลยนะถ้าเกิดจะหย่าเนี่ยนะคะ ผมยืนยันว่า ไม่เป็นความจริงแน่นอนครับ
เพราะว่าหลานสาวไม่มีคนอื่น ไม่มีคนอื่น

ผมที่ว่าได้ได้ยิงหลานสาวผมครั้งนี้ก็มาจาก
น่าจะเชื่อมโยงมาจากหนี้สินด้วย
หนี้สินแล้วก็ ตัว ของนาย ฉัตรมงคลชัยมงคลเองนี่

ตำรวจคุมตัวนายชัยมงคลไปถึงสพพรมคิรี
เมื่อช่วงเย็นนะคะประมาณห้าโมงครึ่งค่ะ
ตำรวจก็นำตัวเข้าห้องสืบสวน
แล้วก็นำตัวออกมาที่ห้องสอบสวน
ทีมข่าวก็พยายามจะถามนะคะถามสาเหตุ
ว่าทำไมต้องยิงภรรยาก่อนยิงเนี่ยพูดอะไรกันไหมมีอะไรไหม
ผู้ต้องหาหน้านิ่งเดินก้มหน้า
พูดแค่ประโยคเดียวว่าจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
เดินก้มหน้าแบบนี้ ตำรวจก็นำตัวเข้าห้องสอบสวนนะคะ ครับ
เพราะว่าแม่และน้าชายของผู้เสียชีวิตรวมถึงญาติญาติ
ไปดูหน้าผู้ต้องหากันนี่ค่ะแล้วบรรยากาศมันตึงเครียด
คนในครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ปืนไว้ในครอบครองพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ผู้ต้องหาขอใช้สิทธิ์ไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
อืมแต่แม่ของผู้ตายยืนยันว่าที่ผู้ต้องหาบอกนี่ไม่จริงเลยนะครับ
ว่าให้เงินสามสิบล้านอะไรพวกนี้เพราะว่ายืนยันว่าลูกสาว
ไปกู้เงินมาเพื่อทำธุรกิจนี่แหละ